ไปดูโอกาสของการท่าเรือนะครับทีมฟุตซอลซึ่งเป็นแชมป์ลี
ดูการที่แล้วลงแข่งในสโมสรชิงแชมป์เอเชียล่าสุดก็เก็บสามแต้มได้เป็น
นัดที่สองติดต่อกันครับ โอกาสผ่านเข้ารอบเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ก็ถือว่ายังพลาดไม่ได้ต้องดูผลในเกมสุดท้ายด้วยนะครับ
เจอกับทีมเซินเจิ้นหนานหลิงยอดทีมจากจีนนะครับ

มุมัติอุสมานมูซากดด้วยขวาให้ท่าเรือนำก่อน
จากนั้นนาทีที่สิบครับผู้เล่นของเซินเจิ้นเคลียร์บอลไม่ขาดนะครับ
หักเข้าขวาแล้วยิงครับวัชระ
สุดท้ายเนี่ยติดเซฟมาเข้าทางของนัทธวุฒิศรีรังไพโรธครับ

จ่ายบอลต่อยกครับธนันชัยเนี่ยยกให้กับมูฮัมหมัดครับ
ยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้

พรมงคลศรีทรัพย์แสงครับยิงไกลเข้าไป

ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเซินเจิ้นก็มาทวงคืนได้ประตูเดียวครับ

การท่าเรือก็เอาชนะไปสี่ต่อหนึ่งครับ
มาดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันหน่อยนะครับ
วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
หรือว่าห้าโมงสี่สิบห้าเชียงใหม่เจอกับชนบุรี